ชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่งนำกำลังเข้าจับกลุ่มนายสันติจึงทองดีหรือเสียหาย
และนายนิวัฒน์เฉลิมวัดหรือแจ็ค
สองผู้ต้องหาร่วมกันฆ่านางสาวกลิ่นเกษรวงสิง
เซลล์สาวขายปุ๋ยยัดศพในรถเก๋งทิ้งน้ำ
พื้นที่สพนโดนจังหวัดสระบุรี
ตำรวจนำหมายจับเข้าจับกลุ่มที่โรงงานปุ๋ยอำเภอพระพุทธบาท
แล้วขึ้นรถไปที่กองกำกับการสืบสวนภูทรจังหวัดสระบุรีทันที
หลังสารออกหมายจับในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ร่วมกันซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ

โดยพิจารณาจากพยานหลักฐานทั้งพยานบุคคลพยานวัตถุ

ที่เก็บได้จากห้องพักของผู้ต้องหาของผู้ตาย
และภายในรถที่จมน้ำอยู่นานถึงสามปี
โดยยืนยันว่าพยานหลักฐานต่าง
ตำรวจพบความเชื่อมโยงมาถึงตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน
สภาพแช่น้ำสามปีมันทำให้เกิดปัญหา
แล้วก็ยืนยันแล้วว่าเป็นคนเดียวกันใช่ไหม

มีรายงานว่าขณะตำรวจเข้าควบคุมตัวเสียหาย
พบว่าเขากับนายแจ็คเพิ่งกลับมาจากทำธุระที่ชนบุรี

ให้การว่าตนเองทราบดีอยู่แล้วว่าถูกออกหมายจับ

ไม่มีพฤติการหลบหนีพร้อมยอมให้จับกุม
เบื้องต้นเสี่ยหายปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

ด้านแม่ของนางสาวกลิ่นเกษรรู้สึกโล่งใจ

เพราะตลอด สาม ปีที่ผ่านมา ครอบครัวรู้อยู่เต็มอกว่าใครเป็นคนทำ โดยเฉพาะหลังจากเจอศพ ยิ่งทำให้มั่นใจ
ฐานที่จะเอาผิดคิดว่าเสียหายกับลูกน้องต้องได้รับผลกรรมที่ตัวเองก่อ

ทั้งนี้ยอมรับว่ายังกังวลเรื่องอิทธิพล
จึงอยากให้ตำรวจคัดค้านการประกันตัวเสีย

คือถ้าเขาทำก็คือ เวรกรรมค่ะให้เวรกรรม
มันก็มั่นใจนะแต่ว่าเราไม่มีหลักฐานไง

คืนนั้นก็ต่อเขาบอกจะไปหาเสี่ยไอซ์อย่างเดียว คือ
คือลูกเราหายไปตรงนั้นน่ะ

ตอนนั้นเขาบอกผมไม่ว่าหรอก
เพราะใครก็ต้องสงสัยผม
เพราะต่ออยู่กับผมเป็นคนสุดท้าย
เขาพูดอย่างนี้นะพูดกับแม่ตอนนั้นอะ

สำหรับคดีนี้ตำรวจใช้เวลาเพียงหนึ่งเดือน
รวบรวมพยานหลักฐานและผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
ซึ่งตรงกับแม่ของนางสาวกลิ่นเกษร

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน